คลองสามค่ะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเกิดเหตุการณ์
มีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายนี่ก็คือไปเล่นบ้านกันตามปกตินี่แหละ
แต่ทีนี้มีอยู่คนหนึ่งเขาไปเจอกระเป๋าสะพายซุกอยู่พงหญ้าข้างทาง
ก็เลยดึงออกมาเล่นและมีเพื่อนอีกคนหนึ่งวิ่งมา
วิ่งมาเห็นลากกระเป๋าอยู่เตะไปที่กระเป๋า
จู่กระเป๋าใบนั้นเกิดระเบิดขึ้นมานะคะ
เพราะว่าในกระเป๋ามีระเบิดปิงปอง
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บสองคนด้วยกันเป็นการบาดเจ็บที่ขาก็คือเอาขาไปเตะกระเป๋านั่นแหละนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านวรางกูล ยี่สิบห้า คลอง
ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบวัยรุ่นชายสองคนอายุสิบห้าปีนะคะ
ทราบชื่อคือนายประวันวิทย์เพ็งจิตและนายสิริยศนุษย์วงศ์

กู้ภัยก็ต้องรีบช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบริเวณใกล้กัน
ไปพบกระเป๋าสะพายสีดำใบเมื่อสักครู่นี้
สภาพก็ฉีกขาดจากแรงระเบิดและไปพบก้อนหินอีกเป็นจำนวนมาก
ประสานให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ก็ต้องไปสอบถามคนที่บาดเจ็บนะคะยังพอพูดคุยอยู่ได้นะคะ
นายประวันวิทย์หนึ่งในผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้บาดเจ็บอีกคนคือนายสิริยศพร้อมกับกลุ่มเพื่อนเนี่ย
แวะมาเล่นมาเที่ยวที่บ้านตามปกติเลยนะคะ
และทีนี้พอชักชวนกันมาเที่ยวแล้วก็วิ่งเล่นอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน
จู่นายสิริยศไปหยิบกระเป๋าสะพายสีดำ
ตัวเองก็เลยอยากจะแกล้งเพื่อนก็คือ
นายประวันวิทย์วิ่งเข้าไปเตะกระเป๋าใบนั้น
แต่ปรากฏว่ากระเป๋าเกิดระเบิดขึ้นมาค่ะ
ด้วยความตกใจตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น
ตกใจก่อนเพราะมันระเบิดเสียงดังมาก
วิ่งกลับเข้าไปในบ้านพอนั่งได้สักครู่หนึ่งปวดขาค่ะ

ปวดขาทั้งสองข้างนะคะเจ็บมากแล้วก็มองดูอ้าวมีเลือดด้วยนะคะก็ตกใจค่ะ
ก็รู้เลยว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บส่วนคนที่ลากกระเป๋าออกมาก็คือ
สิริยศได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างเหมือนกัน
เพราะว่าสองคนนี้อยู่ใกล้กระเป๋ามากที่สุดนะคะ
เบื้องต้นตำรวจจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะหาตัวคนที่เอาระเบิดปิงปองมาใส่กระเป๋า
เอากระเป๋ามาวางไว้ข้างทางเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ